สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ทุ่งบัวตองเข้าบานแบบนี้ใครหลายคนอยากมาเที่ยว
แต่จะขอเตือนก่อนนะคะสัปดาห์นี้อากาศแปรปรวนมากค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานที่บอกว่าลมหนาวเขาเริ่มมาเนี่ยเขาจะเอาฝนมาด้วย
เพราะว่าพอลมหนาวมามาเจอกับความชื้นที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้
อาจจะทำให้เกิดฝนได้นะคะจะเห็นว่าช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
ฝนภาคเหนือกับภาคอีสานที่บอกไปยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่ารอกันหน่อยนะคะแต่ทีนี้ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
ช่วงจังหวัดกาญจนบุรีจะมีฝนตรวจสอบเรื่องของฝนตามช่วงเวลากันหน่อย
ช่วงเช้าแบบนี้ฝนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะอากาศไม่เอื้ออำนวยค่ะ
จะเห็นว่าภาคใต้เนี่ยฝนส่วนมากจะอยู่ในทะเลนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปค่ะภาคใต้ฝนจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
หนักที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
พี่น้องชาวใต้ค่ะฝนยังคงเยอะอยู่นะคะ
ของที่จัดเตรียมไว้ด้านบนเนี่ยอย่าเพิ่งเอาลงมานะคะ
เพราะว่าหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวฝนจะหนักขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนภาคอื่นยังคงมีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนค่ะ
ส่วนภาคใต้พอฝนปัจจัยฝนมันน้อยค่ะ

ส่วนเรื่องของลมหนาวดูกันหน่อยนะคะ
แค่แตะเท่านั้นเองเพิ่งมาถึงนะคะ
สำหรับลมหนาวแต่ทีนี้มาเจอกับความชื้นในประเทศไทย

ที่บอกว่าลมหนาวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ก็คือเห็นไหมคะเส้นเส้นที่เป็นยึกยืออยู่แบบนี้
เขามีลักษณะห่างนี่แสดงว่ากำลังของลมหนาวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
รออีกประมาณ สองถึงสาม วันค่ะลมหนาวเนี่ยจะมาถึงประเทศไทยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครรอไปอีกสักนิดนึงค่ะ
ลมหนาวน่าจะมาช่วงประมาณวันพฤหัสบดีหลาย